ที่ปลาจีนบุรีนะฮะมีผู้ชายวัยสี่สิบสี่ปีนะฮะเกิดคลั่งแล้วก็จุดไฟเผาบ้านตัวเอง
ตำรวจต้องมาระงับเหตุปรากฏว่ามีการชักมีดจ้วงแทงตำรวจ
ตำรวจก็ต้องยิงสวนบาดเจ็บทั้งคู่นะครับ

อำเภอกบินบุรีที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
บอกว่าชายคลั่งแล้วก็มีการเสพยาด้วยนะฮะ
ตามข่าวนั้นบอกว่าจุดไฟเผาบ้านตัวเองครับ

โดยนาทีที่ทางดาบตำรวจสงบจุ้ยสวัสดิ์นะครับ
นายสมพรอายุสี่สิบสี่ปีผู้ก่อเหตุนั้นถือมีดเข้ามาแทงที่ไหล่ขวาดาบสงบ
ทางดาบเนี่ยก็เลยชักอาวุธประจำกายยิงสวนทางผู้ก่อเหตุ
ก่อนตำรวจและกู้ภัยจะมาถึงนะครับปฐมพยาบาล
ก่อนนำตัวผู้ก่อเหตุและตำรวจนั้นส่งโรงพยาบาลครับ
ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับเพราะว่ารีบไปตามรถดับเพลิงมา

นี้ก็เพราะยาเสพติดเลยครับยาเสพติดคำเดียวนี่คุณพ่อบอกนะครับเสพเข้าไปก็คลุ้มคลั่งอารวาสครับไล่ฆ่าไล่ฟันพ่อแม่จนอยู่ไม่ได้ต้องย้ายไปพักที่อื่นกระทั่งเมื่อคืนก่อนจะเกิดเหตุครับลูกชายก็อาละวาดไม่หยุด
อนที่จะมาก่อเหตุขึ้น ทีนี้มันไปหากินหากินมามันก็อาละวาดพ่อแม่ไม่ให้ไล่ฆ่าอะไรฟันไม่ให้หลับให้นอน เสื้อผ้าอะไรก็ขนลงบ้านลงช่องหมด อยู่ไม่ได้ครับมันจะฆ่าเอาเนี่ย ตอนนี้พ่อแม่ก็ไม่อยู่ เนี่ยนะครับก็ยาเสพติดนะฮะอย่างที่คุณ พ่อบอกนะครับ ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานายสมพรครับ

และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับ

ก็เรียกว่าทุกหย่อมย่าล่ะค่ะคุณกาย